กันดีกว่านะคะที่ครูสลาคุณวุฒิวันก่อนดิฉันเห็นแล้วตกอกตกใจเลย
กูทำไมมาเต็มแขนเต็มคอขนาดนั้น
เครื่องรางของขลังเอ้ากูมาสายนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไหนไหนไหนขอซูมขอส่องหน่อย
เขาแขวนอะไรเขาห้อยอะไรบ้างวันนี้แหละจะมาให้ดูกัน
ครู บอกว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบสะสมเครื่องรางของขลัง แล้วก็ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างมากอยู่แล้วด้วย เต็มๆเลยค่ะ
ทุกครั้งจะออกจากบ้านเลยต้องมีติดคอแล้วก็ติดแขนไปตลอดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเวลามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือไปกับ เรา ในทุกๆที่ เนี่ย โอ้ เยอะมากจริง
มันอุ่นใจพี่แจ๊คมัน สบายใจไง วันไหนค่ะไม่มีเนี่ยมา จะต้องแบบว่าเลี้ยวรถกลับมาบ้านทันทีเลยเพื่อ เอาของสิ่งเหล่านี้ติดตัวไปนะ คุณผู้ชมเออ ๆมีตะกรุดด้วยอะ ผ้าเก่าอะเนี่ยค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะสมเด็จวัดระฆังค่ะ ที่ต้อง มีขึ้นคอตลอดเลย และวันนี้ครูก็ใส่มาด้วยโอ้โหเกิดมาฉันไม่เคยเห็นเลยนะ เออเมื่อ สักครู่เห็น อยู่ ค่ะ
สมเด็จวัดระฆังเป็นยังไงค่ะเพราะว่าท่านเนี่ยยังช่วยให้เวลาที่ครูเดินทางไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักแล้วก็คนเมตตาค่ะ
ครูเป็นคนคนชอบชอบสะสมฮะอันนี้ก็เป็นเป็นสมเด็จวัดละครังแต่ว่าได้มาครึ่งครึ่งองค์ ครับผู้ผู้ใหญ่ให้มาและอันนี้ตะกรุดของหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์
สมเด็จวัดระฆังครับสมเด็จพระเจ้าพกตลอดครับ ขึ้นคอ ขึ้นคอครับผมแต่ว่าเรามีหลักยึด มันทำให้เราไม่ประมาทคือมันอาจจะไม่มีเรื่องแบบเซอร์ไพรส์แบบแบบพิสดารแต่ว่า
พอเรามีสติตลอดเวลาเนี่ยมันก็ก้าวข้ามทุกอย่างได้โดยอัตโนมัติ
เราจะอุ่นใจเรื่องความปลอดภัย การเดินทางครับผม
แล้วก็หลายอย่างครับเมตามหานิยม